เข้ามาต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ
วันนี้ได้เวลามาอัปเดตสินค้าในตลาดกันแล้วจ้ะ
เหมือนเดิมเลยค่ะไปเริ่มกันที่ราคาของหมูกันก่อนนะคะ
เนื้อสัตว์อย่างหมูเนื้อแดงนะคะก็อยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สะโพกไก่ค่ะห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเนื้อแดงวัวนะคะอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองจ้า
คราวนี้มาดูกันที่ราคาของปลากันบ้างนะคะ
เริ่มที่ปลานินหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่ง
ปลาสลิด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และปลาช่อนเลี้ยง๑๔๕บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ส่วนราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไปยังไง
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในตลอดตลาดวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม